โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และก่อนที่เราจะมาพบกับเนื้อหารายการในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับว่าสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ
มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
จะมีทีมงานของเรานั้นคอยคัดเรื่องของคุณอยู่

ส่วนในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของ
ทีมผีข้ามประเทศ
และอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกัน
แขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุของเรา

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

ทีนี้เนี่ยเรื่องวันนี้ที่เราจะมานั่งพูดคุยกัน
เกี่ยวกับผีข้ามประเทศ

ก็คือว่าถ้าพูดถึงการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย
ประเทศยอดฮิตที่คนไทยชอบไปกันเนี่ย

อันดับแรกคือในใจผมคือญี่ปุ่น

ผมก็คือในใจเนี่ยคืออันดับหนึ่งคือญี่ปุ่นอยู่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นผู้คนเขาจะสุภาพมาก

ความประทับใจมันแบบเต็มเปี่ยม

เป็นการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งที่สอง
ซึ่งถือว่าเป็นงานหยาบมากเลย
นี่คือที่มาของเรื่องทัวร์หลอนจองมั่ว

คือผมเดินไปในห้างห้างหนึ่ง

ปกติเวลาพี่แจ๊คไปเที่ยวต่างประเทศ
ต้องทำความรู้จักกับทิพย์อะไรต่างไหม

แต่ครั้งนี้คือผมเดินผ่านบูธ
เห็นเซลล์มันก็เข้ามา

จาก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นมันเป็นเทศกาลสำหรับแบบ

ปกติมันสามสี่หมื่นอัพอยู่แล้ว

การไม่อ่านโปรแกรมมันก็คือการ

ด้วยความคึกขนองส่วนหนึ่งด้วย
จ่ายเงินเรียบร้อยผมดีใจมากเลย
เฮ้ย กูจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้ว
นี่เป็นครั้งที่สองดีใจมาก
ผมก็ได้รับเอกสารที่เขาให้มา
มันก็จะมีพวกปากกา มีอุปกรณ์เอกสารการเตรียมตัวว่าไปเมืองไปนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็โปรแกรมทัวร์ อะผมเพิ่งรู้โปรแกรมทั
ก็เมื่อตอนนี้ครับที่จ่ายเงินไปแล้ว ปรากฏว่า โปรแกรมทัวร์เขียนว่า โตเกียวขีดเซนได เซนไดคืออะไรวะ

มันต้องไปโตเกียวเกียวโตฮอกไกโดโอซากะใช่ไหมฮะ

อะไรวะเซนไดอยู่ที่ไหนวะ
จังหวัดเซ็นไดคือผมได้ยินครั้งล่าสุดเลยคือ

เวกตะเซ็นไดรู้แค่นี้เลยครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็เป็นโอกาสว่ะว่า

เปิดโลกเซ็นไดอาจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้

เป็นบรรดาคนแก่คู่ผัวเมีย

บางคนก็มากันเป็นครอบครัวเจ็ดแปดคนอะไรแบบนี้

แต่ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่คิดว่าน่าจะมาคนเดียว

ทัวร์ครั้งนี้เหงาแน่นอนมาคนเดียว
แต่ในความเหงานั้นยังโชคดีอยู่ครับ
คือขึ้นไปเนี่ยคนเต็มลำเลย
เที่ยวบินนั้นฮิตมากคนไปเต็มลำเลย

แต่ที่นั่งข้างผมตรงนี้ที่อยู่ติดหน้าต่างนะฮะ

ผมก็เลยอ้าวสบายเลยคนอื่นเขาต้องเบียดกัน

มีที่ว่างอยู่ตรงนี้ก็เปิดขึ้น
โอ้โหนั่งสบายเลยแล้วเราตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ

เฮ้ย มันยังโชคดีต่อพี่
คือปกติการขึ้นเครื่องบิน
เราจะได้อาหารหนึ่งชุดพร้อมเครื่องดื่ม
มีพนักงานมาเสิร์ฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ

คือผมคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนลูกทัวร์ที่อยู่ด้วยกันแน่
เพราะว่าตรงนั้นสี่สิบคนนั่งติดกันหมดเลย

ผมก็โอ้นี่แหละการเริ่มต้นทริปที่ดี
ก็บินหลับไปตื่นมาอีกทีก็ถึงญี่ปุ่นแล้วครับ
ลงสนามบินปุ๊บเราก็ขึ้นรถทัวร์
เพื่อออกเดินทางไปเที่ยวที่เมืองเซ็นได วันแรกนะครับเขาจะเดินทางเที่ยวที่เซนไดตลอดทั้งวันเลย
ก่อนเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำตัวกันก่อน
บนรถทัวร์นะครับแนะนำตัวกัน
ก็ไล่มาตั้งแต่แรกคู่แรกคู่สองไปเรื่อยยาวไปจนหมดคันรถ
จนไปถึงผมคนสุดท้ายที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังสุด
ผมก็ตอนแรกขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องบินมาผมก็คิดว่าเออผมน่าจะมาคนเดียวแหละ
ก็จริงครับคือดูแล้วเขาน่าจะมีคู่กันหมดบนรถ

อะ วันนั้นเราก็ได้ไปเที่ยวที่เซ็นไดเนี่ยเต็มวันเลยนะครับ
แล้วก็ผมบรรยายเรื่องการไปท่องเที่ยวก่อนนะครับ
ก็คือว่าเมืองเซ็นไดเนี่ยมันเป็นต่างจังหวัดของญี่ปุ่น นะครับอืม
แล้วก็ที่นี่จะเป็นเมืองเก่าจะมีวัดโบราณสวยงามมากอยู่ติดทะเล
แล้วก็มีต้นสนใหญ่แบบประมาณสิบคนโอบขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
เราก็เที่ยวที่เซ็นไดมาจนถึงตอนเย็น
ช่วงเย็นก็ประมาณว่าต้องเข้ากลับเข้าโรงแรม
ก็ขึ้นอยู่บนรถกัน อยู่บนรถ เขาก็จะแจก แจกเบอร์ห้องครับ
คือเขาจะประกาศชื่อคนในทัวร์ก่อนว่าชื่ออะไรได้เบอร์ห้องที่เท่าไหร่
ก็ประกาศประกาศไปนะครับจนหมดคันจนถึงผมเหมือนเดิมคนสุดท้าย
เขาก็ประกาศว่าคุณคุณนิวห้องสามศูนย์สี่ นอนกับคุณประวิทย์นะคะ
สงสัยผมจะไม่ได้นอนคนเดียวอะพี่
คือตอนแรกก็เข้าใจมาตลอดว่านอนคนเดียวก็น่าจะสบายดี
เพราะว่าโรงแรมที่ญี่ปุ่นมันเล็กนะฮะแล้วก็

แต่เขาประกาศว่าคุณนิวนอนกับคุณประวิทย์
ผมก็ไม่สนใจอะไรเพราะว่าก็โอเค
อย่างน้อยก็มีคนเฝ้าห้องมีเพื่อนคุยไม่เหงานะครับ
ก็หลังจากที่รู้เบอร์ห้องแล้วก็ลงไปเช็คอินที่โรงแรม
โรงแรมนี้มันจะเป็นโรงแรมติดทะเลครับ
รอบข้างโรงแรมไม่มีบ้านคน
มีแต่ที่ดินเปล่าๆเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ซึนามิครับ
ครั้งใหญ่เมื่อปีสองพันกว่า
ก็มันจะเป็นแบบกำลังฟื้นฟูอะมันจะมีแค่โรงแรมเนี่ยตั้งอยู่เดียวเลย
กับถนนถนนริมทางที่ไกลออกไปสามร้อยเมตร

ก็ผมก็ไปเอาคีย์การ์ด

ผมก็เดินถึงคิวผมผมก็เข้าไปเอา

แล้วเขาก็บอกว่าคุณนิวคะขอโทษที
พอดีเมื่อกี้บนรถมีการสับสนเรื่องข้อมูลนิดหน่อยค่ะ
สรุปวันนี้คุณนิวนอนคนเดียวนะคะ
คุณประวิทย์เนี่ยเขาไม่ได้มาทัวร์กับเราตั้งแต่ตั้งแต่แรกค่ะ

อะไรวะเอาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแต่ก็ดีฮะ
อะแล้วก็กลับมานอนคนเดียวอีก

อย่างน้อยก็สบายดีทำอะไรก็ได้
มันจะเป็นเสือนิ่มเดินแล้วยวบยาบนะฮะ
เปิดประตูเข้าไปครับ ทางด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำ
มีอ่างอาบน้ำแบบเล็กอยู่
แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นพวกทีวี
เป็นชุดชาที่เขาให้กินฟรี
แล้วก็มีที่นอนปูไว้แล้วเป็นฟูกขาว
ยาวกว่าตัวผมนิดหน่อยหนึ่งที่
แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นไอ้ประตูไม้ที่เลื่อนอย่างนี้
แรก ประตูไม้แครกเก่าแบบเรื่องโดเรมอน

คือเราจะเห็นประจำเวลาดูหนังผีญี่ปุ่น
เราจะเจอไอ้กับประตูนี้ก็หลอนอยู่เหมือนกันครับ
เพราะว่าห้องมันกว้างมาก

แต่คืนนี้ผมต้องนอนคนเดียว
ในห้องเรียวกังที่ดูโบราณมาก
พอเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อย
มันก็เริ่มมืดแล้ว ประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
บรรยากาศตอนเข้ามาใหม่มันยังโอเคอยู่นะครับ

แต่พอเริ่มมืดเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปครับ
คือมันหนาวขึ้นด้วยแล้วก็วางเวงสุด
พอผมเก็บของเข้าห้องเสร็จเรียบร้อยดูทุกอย่างเรียบร้อย
ผมหิวผมก็เลยพยายามค้นหาของกินว่าในในกระเป๋ามันมีอะไรบ้างวะ
แต่ว่าไปเที่ยวทั้งวันไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยครับ
มีแต่แค่น้ำกระป๋องที่กดตามตู้ ผมก็ ลองลงไปดูข้างล่างไหม ข้างล่าง
ข้างล่างโรงแรมมันน่าจะมีร้านค้าอยู่ผมก็ลงลงไปดู
ปรากฏว่าร้านค้าในโรงแรมปิดครับ
จะถามฟ้อนต์ก็คุยไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่น
หนาวแล้วออกไปปุ๊บ มืดมากครับพี่แจ๊ค
คือมันมันมีไฟแค่ตรงโรงแรมอะ แต่ระหว่างทางลานจอดรถ
แล้วก็ไม่มีบ้านคนด้วย ผมก็ค่อยๆเดินออกไปครับ
คือบรรยากาศมันน่ากลัวมากครับตอนที่เดินออกไป
ตรงนั้นจะสว่างมีคนจอดรถมีคนเดินไปมาอยู่โอเค
ผมก็ซื้อของซื้อของกินอะไรเสร็จสับซื้อเครื่องดื่ม
ซื้อเหล้าบ๊วยมาขวดนึงเจ็ดร้อยเยนอะไรแบบนี้
แล้วก็เดินกลับ ก็ถือถุงสองมือเลยฮะ เต็ม
เต็มมือเลยตึงเลยเพราะว่ากะจะตุนเอาไว้
ไม่รู้จะหิวตอนไหน ระหว่างทางเดินกลับผมก็ โอ้โห คือมันน่ากลัวมาก
มันมองไม่เห็นอะไรเลยพี่แจ๊คมันจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย
คือผมกลัวทั้งคนแล้วก็กลัวทั้งผี
ระหว่างทางที่เดินกลับก็แบบคือค่อยเดินไป
แล้วก็แบบพยายามร้องเพลงกบเกลือน พยายามพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ผมก็แบบคือระแวงไปหมดก็ช่วยก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี
ระหว่างเดินเดินอยู่ครับ เฮ้ย โชคดีจังเลยอะมีคนเดินตามพี่แจ๊ค
เป็นเสียงคนเหมือนประมาณใส่รองเท้าแตะแล้วเดินตามเรา
โอเค อย่างน้อยก็มีเพื่อนเดินแล้ววะ สองร้อยกว่าเมตรใกล้ถึงละ
ก็หันไปมองว่าแบบประมาณว่าใครอะเผื่อเป็นแบบคนน่ากลัวหรืออะไรอย่างนี้
ผมก็หันไปมืดหมดเลยครับ ไม่มีคนเลย ไม่มีคน อืม
ใจเต้นแล้ว ก็ไม่รู้ว่าอะไร คืออาจจะได้ยินเสียงแว่วมาจากไกลจากที่อื่น
ก็เดินอีก หันไปอีกทีครับพี่แจ๊ค
คือมันมีวูบหนึ่งหลบไปอยู่หลังต้นสนต้นใหญ่วูบหนึ่งหันไปปุ๊บ
เห็นพอดีว่าเขาหลบฟึ๊บอย่างเงี้ยแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นคนแน่
เพราะอะไรนี่คือต้นสนฮะผมเห็นมือเกาะอยู่หลังต้นสน
ประมาณว่าเขาหลบอยู่แต่หลบไม่มิดแล้วผมเห็นมือเขา
ผมรู้แล้ว หนึ่งถ้าเป็นคน โรคจิตแล้ว ผมกลัวแล้วอย่างหนึ่ง
สองถ้าเป็นผีก็น่ากลัวอยู่ดีตอนนั้นในใจคือผมพยายามจะรีบเดินเร็วมากมากครับ
เสียงนั่นก็ยังเดินตามอยู่มันก็เดินตามเร็วตามผม
วูบหลบเข้าไปหลังต้นไม้อีกเหมือนเดิมครับ
คือเราสามารถเห็นเขาเป็นเงาลางได้เลยว่ามันต้องอยู่ข้างหลังต้นไม้อย่างนั้น
ทีนี้ผมก็วิ่งเลย ของก็แบบที่ถืออยู่ตึงมันก็ล่วงแตกถุงพลาสติกมันขาดนะครับ
เหล้าบ๊วยผมเจ็ดร้อยเยนนั้นไม่ได้กินแล้วร่วงโพะอยู่ที่ถนนตรงลานจอดรถ
แต่ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับแล้วก็ วิ่งกลับ จนถึงโรงแรมจนได้
โอ้ย เจออะไรมาก็ไม่รู้ครับแล้วก็ ทั้งเหนื่อยทั้งกลัวหลอนคือมัน คือมันครบไปหมด
แต่อะยังดีเว้ยมีของกินเหลืออยู่กลับมานิดหน่อย ก็เข้าห้องไป
ยังไม่ทันได้กินฮะ ก็มีเสียงคนเคาะประตู
ผมก็ไปเปิดตาแมวที่ประตูดูว่าใคร
ก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่งน่าจะแก่กว่าผมหน่อย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครนะครับ
แต่น่าจะเป็น หนึ่งในคนที่มาทัวร์ด้วยแต่ผมยังไม่ชัวร์
เพราะว่าเพิ่งจะมาวันแรกครับ ทีนี้ผมก็เลยเห็นว่าเป็นคนไทยแน่แล้ว
ก็เปิดประตู คุยกับเขาว่า คือจะมาเอาอะไรอะไรอย่างนี้ ก็คุยกับเขา
พี่เขาก็ถามผมว่าเอาน้องบนรถทัวร์ใช่ไหม เฮ้ยลงมาคนเดียวเหรอ ไม่กลัวเหรอ
ผมก็แบบอะไรวะไม่กลัว แล้วและเราเพิ่งเจอมา เราเพิ่งกลัวมาเลยแหละ
ไม่ใช่ไม่กลัวหรอกผมแต่ผมก็ตอบว่าอ๋อก็ คือพอดีผมรีบอะครับ
ก็แบบซื้อทัวร์มั่วมาแล้วก็มาเลยพี่ เขาบอกน้อง อย่าออกไปไหนคนเดียวนะที่เนี่ย
รู้เปล่า ผมก็ถามเขาว่า เรื่องอะไรครับพี่
เขาก็บอกว่าลูกทัวร์เขาลือกันหมดเลยเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยโรงแรมเนี้ย
กลางคืนอย่าออกไปไหนคนเดียว โดนหมด
เขาบอกว่าส่วนมากที่จะเจอเนี่ยก็คือทางที่จากโรงแรมออกไปถนนใหญ่เนี่ย
คนจะเจอเจอผีแหละน้อง เพราะว่าตรงเนี้ยมันตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สึนามิมีคนเสียชีวิตเยอะ
แล้วจะมีแต่คนเจอ บางคนจะเจอเดินเดินอยู่ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้
ขอความช่วยเหลือบางคนก็ได้ยินเสียงว่าหลงทาง ครับ
น้องเคยออกไปข้างหน้าโรงแรมยัง ผมก็บอกว่า เพิ่งกลับมาเลยครับ อืม
แล้วก็เพิ่งเจอด้วยครับพี่เขาบอกเออนั่นไงก็บอกถึงบอกแล้วไงว่าอย่าไปไหนคนเดียว
เนี่ยพี่มาบอกทันไหมเนี่ยเขาก็ผมก็บอกว่าไม่ทันแล้วครับพี่ผมเพิ่งเจอมาสด
พอพี่เขาเล่าเสร็จปุ๊บ เขาก็ถามต่อกล้านอนคนเดียวเปล่า
ไปนอนห้องพี่ได้นะมีแต่ลูกกับเมีย โอ้ ผมเกรงใจพี่ก็คือไม่ได้ไปนอนกับเขา
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพยายามเปิดไฟแล้วก็เปิดทีวีให้มันดังแล้วกัน
คงไม่เป็นไรหรอกพี่ขอบคุณมากครับเขาก็กลับไป
ความน่ากลัวไว้ที่หน้าประตูห้องผมที่ผมแบบเพิ่งจะเจอมา
พร้อมกับเรื่องเล่าที่มันใช่เลย ผมก็ปิดประตู ล็อกก่อนเรียบร้อย
สักพักหนึ่งครับมันก็มีคนมาเคาะ ประตูอีก เหมือนเดิมเลยครับ
ผมก็เปิดประตูออกไป เปิดตาแมวไปดู ก็เป็นคุณลุงครับ
คุณลุงหน้าตาใจดี อีกคนนึงหน้าตาใจดี แต่ดูไม่ออกว่าเป็นคนไทยหรือญี่ปุ่น อีกคนนึง

ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกทัวร์อีกคนนึงแหละอยู่ในกรุ๊ปอะไรอย่างนี้
แต่คนนี้ไม่ค่อยคุ้นหน้าก็คุยกับเขา
สวัสดีครับคุณลุงมีอะไรให้ช่วยครับ
เขาก็บอกเขาชื่อประวิทย์ ลุงเนี่ยชื่อลุงคนนั้นชื่อประวิทย์ ครับ
เฮ้ยชื่อเดียวกับตอนที่พี่ไก๊เขาบอกว่าจะมานอนด้วยแต่ว่าไม่ได้มาแล้วนี่หว่า
ผมก็คิดในใจว่าเขาไม่ได้มาแล้วนี่หว่า
แล้วมาได้ไงวะเขาก็พูดออกมา
เพิ่งตามมาขอนอนด้วย
พูดช้าเนิบประมาณนี้ครับ
ลงทุนมากเลยนะครับยังอุตส่าห์ตามมา

ผมก็ อะคุณลุงเชิญเข้าห้อง

เชิญก็เชิญเข้าห้องแล้วก็แนะนำเขาว่าห้องน้ำอยู่นี่นะ
อ่าตรงนี้ชากินได้นะครับคุณลุง

แล้วคนแก่นอนไอ้ฟูกมันลำบากเวลานั่งลงไปอะไรอย่างนี้ครับ

แกก็เริ่มนั่งได้แล้วแล้วก็แบบ

แบบเรามีเครื่องดื่มอยู่นิดหน่อย
ของขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างนี้เขาก็กินกิน

แบบเป็นคนแก่ใจดีครับ
ยิ้มพูดคำตอบคำพูดคำตอบคำ
ผมก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าก็เพิ่งรู้จักเขานะครับ
ก็แบบอยากให้เขาผ่อนคลายไปหน่อย
เขาก็พอกินกินของกินกับผมเสร็จ

ไม่ไหวแล้วมันเปื่อย

อยากจะแปลงฟันอาบน้ำเพื่อนอนแล้ว

ออนเซ็นอะไรยาวอะไรอย่างนี้

เผื่อแกหลับเดี๋ยวแกคงตื่นอะ ก็รอไปเรื่อยๆจนมัน
ผมว่ามันแปลกเกินไปล่ะ

ด้วยความที่มันเป็นประตูห้องน้ำแบบญี่ปุ่นมันไม่มีที่ล็อกข้างใน

เปิดปุ๊บพื้นเปียกเห็นแล้วพื้นเปียก
เปิดม่านดูพี่แจ๊ค ปรากฏว่าในอ่างน้ำมีน้ำเต็มครับ

ผมก็ตกใจดิ เฮ้ย คุณลุงเข้ามาอาบน้ำแล้วก็กลางดึกนี่มันดึกมากแล้ว
ผ่านมาสามสี่ชั่วโมงลุงเข้าไปแล้วก็ไม่เจอคืออะไรวะผมเดินไปที่กร เปิดไปดูไปดูกรประตูว่ามัน ยังล็อกอยู่ไหม

คือผมก็ประหนึ่งว่าตกใจ
คือผมตกใจแล้วก็โทรไปหาไก๊ครับ
บอกว่าพี่ผมนิวนะครับห้องสามศูนย์สี่นะครับ
คือเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ย

มีคุณลุงชื่อประวิทย์เข้ามาในห้องแล้วบอกขอนอนด้วย
คนที่พี่คนที่พี่บอกนั่นแหละว่าจะมานอนด้วยเขาบอกคุณลุงมาด้วยเหรอคะ

เขาก็ตกใจกันใหญ่เลยห้องไกด์
กรี๊ดการ์ดกันใหญ่แล้วก็รีบมาที่ห้องผม
เข้ามาดูแล้วก็สอบถามกันไป
ให้เล่าเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้

ก็ปรากฏว่าในห้องน้ำเนี่ยเหมือนที่ผมเล่าเลย
เปียกมีน้ำในอ่างแต่ไม่มีลุงฮะ
เขาก็บอกผมว่า อ่าน้องอย่างนี้ก่อนใจเย็นนะคะ

เขาก็พาผมออกจากตรงนั้นก่อนผมก็ไป

น้องคะเดี๋ยวอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องให้

คืออยู่ก็คือไม่พูดอะไรเลยแล้วก็เปลี่ยนห้อง
ผมก็ยังไม่ชัวร์ก็ยังไม่แน่ใจว่าผมอาจจะเบอร์ลุงออกไปแล้ว

เขาเขาบอกประมาณว่าตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แต่ว่าน้องนิวเปลี่ยนห้องดีกว่าค่ะ
อะโอเค ก็ คืนนั้นก็ผ่านไป
ผมก็เปลี่ยนห้องแต่ว่าผมขอไม่นอนคนเดียวอีกเลยตลอดทริป
วันที่ผ่านมาเนี่ยผมขอนอนกับไก๊เลย
เขาก็โอเคจนถึงวันกลับ
วันกลับเนี่ยเราก็ ขึ้นเครื่องบิน
แล้วก็ผมก็ได้คุยกับลูกทัวร์คนอื่น
เขาก็มีเล่ากันฮะว่าลุงคนที่ไม่มาเป็นใคร
เขาบอกกันว่าลุงเขาเป็นขาประจำที่มากับทัวร์เนี่ยบ่อยมาก

แต่วันนี้ที่ไม่ได้มาเพราะเขาหัวใจวายกระทันหัน
เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย
โดยที่ลูกทัวร์นั้นก็ไม่รู้แล้วครับว่าผมอะ
เจอลุงที่พี่เล่าอยู่ นั่นแหละครับ
เราไม่ได้เล่าให้คนอื่นฟังแต่เราไปรู้ข้อมูลคนอื่นว่า
หัวใจวายตายซะก่อนครับแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราอะเจอ
คุณไม่มีใครรู้ว่าเจอ นอกจากไกด์แล้วผม ครับ

ข้ามมาจากเมืองไทยมาหลอกที่ญี่ปุ่น
เป็นจิตของเขาน่าจะเป็นจิตสุดท้ายของเขาแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาซื้อทัวร์ไว้
แล้วก็คงตั้งใจที่จะมาเที่ยว
ผลสุดท้ายคือเสียชีวิตไปก่อน
เท่ากับว่าสิ่งที่เจอที่ห้องโอเคชัดแล้ว
อันที่เจอที่ถนนก็อีกอันหนึ่ง

ผมคิดว่าถ้าคิดว่าเป็นคุณลุงก็น่าจะดีกว่า

ก็ไม่แน่เหมือนกันมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่
เหมือนกับที่พี่คนแรกเขาบอกหรือเปล่า

แล้วมาถามเฮ้ยกล้านอนคนเดียวเหรอ?
กลัวผีหรือเปล่าเฮ้ยที่นี่ผีดุนะ

ผมผมคงเล้งอะเฮ้ยพี่มาพูดอะไรอย่างนี้

เพราะว่าลูกทัวร์ในรถเขาลือกันหมด
มีแต่เราที่ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวตลอดทั้งทริป

การที่จะไปซื้อทัวร์อะไรพวกนี้

จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับทริปทัวร์นะ
ผมว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคล

ครับเฉพาะเหตุการณ์เราไม่ได้บอกว่าการไปทัวร์ถูกๆแล้วจะเจอเรื่องไม่ดีนะครับ

ก็แค่ไปเจอวิญญาณคุณลุงที่มาด้วยแค่นั้นเอง

นั่นคือเรื่องราวของคุณนิวนะครับ
กับทีมผีข้ามประเทศ
ในสถานีผีดุของเราครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ

มานั่งเล่ากันแบบสดแบบนี้นะครับ
สามารถที่จะฝากเรื่อง

กับผมอยู่ข้างกันแบบนี้เลยครับ

เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า

จะมีนักเล่าท่านไหนมาถ่ายทอด

แล้วก็สยองขวัญพลาดไม่ได้ด้วย
ประการทั้งปวงวันนี้ลาไปแล้วครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

ฝันดีราตรีสวัสดิ์